มาตามคดีนี้กันต่อนะครับที่ยิงกันฮะ
คือวิ่งหนีจากสี่แยกมาที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
วิ่งหนีมาจากรถกระบะที่จอดอยู่ที่สี่แยก
ที่กาญจนบุรีนี่วิ่งมาแล้วแล้วมาแอบข้างรถ
แอบข้างรถคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ข้างรถใช่ไหมเดินตามหาปั๊บพอเจอตัวปั๊บยิงไม่ยั้งเลย
เดี๋ยวมาฟุบตายอยู่ตรงนี้ เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้ดู ค่ะ
เรื่องราวเบื้องต้นไปแล้ว ก็คือคนร้ายเนี่ยนะฮะ
คือนายสิทธิชัยมั่นคงหรือว่าแม็กซ์วังเย็นอายุยี่สิบ
เป็นลูกชายของผู้หญิงคนที่ขับรถกระบะมา
ชื่อรจนาอายุห้าสิบปีส่วนคนที่วิ่งหนีมาโดนยิงตายเนี่ย
เป็นแฟนใหม่ของแม่อายุยังน้อยกว่าลูกชายเลย
รายงานบอกอายุยี่สิบเจ็ดอำพลยุ้งทองถูกยิงเก้านัดฮะ
คือญาติเนี่ยต่อมาญาติพาแม็กซ์วังเย็นคนยิง
เนี่ยนะครับมามอบตัวกับตำรวจสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะว่ามีปากเสียงกับผู้ตายเลยบันดาลโทษะ
บันดาลโทษะนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำ
สารออกหมายจับนะฮะความผิดในฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วันนี้ครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดและตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
นำกำลังเข้าตรวจค้นที่บ้านของผู้ต้องหา

ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนสองนัดรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุจึงเอาไว้เป็นหลักฐาน
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ท่านมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะ
ที่กองประคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
สอบปากคำเสร็จก็คุมตัวนะครับนะฮะผู้ต้องหาเนี่ย
ไปขังที่สพเมืองกาญจนบุรีก่อน
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามทำทำไมทำทำไม

ถามย้ำอีกครั้งว่าทำทำไมทำทำไมนะฮะ
คือเขาบอกว่าโกรธที่มาด่าทอถึงบุพการีใช่หรือไม่
นักข่าวก็พยายาม ถามตามข้อมูลที่ได้มา
ผู้ต้องหาพยักหน้าแค่นั้นไม่ตอบอะไร
วันนี้ครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
มาที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อรับศพนายอำพลกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดโคกสะอาดบ้านเกิดนะครับ
ที่อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์ทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าแบบนี้ฮะ
ข่าวนี้สะเทือนใจมากนะคะเพราะว่ายิงแบบยิงรัวหมดแม็กซ์เลย
นะคะคือต้องโกรธแค้นมากถึงยิงขนาดนี้นะคะ